แต่ว่าคนในรถเก๋งเสียชีวิตท่านเป็นครูสอนดับเพลิง

นี่ดูภาพเหตุการณ์อีกสักครั้งหนึ่งเอาดูฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้มาแล้วเราเห็นแล้วว่าย้อนมาแน่โอ๊ยมันแหมไม่รู้จะใช้คำพูดว่ายังไง
นะฮะนี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดริมถนนสายกาญจนบุรีไซโยกนะครับ
หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถกระบะสีขาวย้อนสอนมานะฮะในเลนขวาสุด
ขับเร็วด้วยแล้วกล้องอีกมุมหนึ่งเนี่ยจับภาพตอนที่รถกระบะ
คันดังกล่าวชนกับรถเก๋งสีเขียวที่ขับมาทางตรงทางปกติ
ทางถูกต้องของเขาเนี่ยกระทั่งรถทั้งสองคันกระเด็น
ไปคนละทิศคนละทางเหตุการณ์นี้นะครับทำให้คนขับรถเสียชีวิต
แม้เจ้าหน้าที่นะฮะจะพยายามปั๊มหัวใจตลอดเส้นทาง
นะฮะจะยื้อให้ได้แต่ครับแต่นะฮะไม่เป็นผลเขาเสียชีวิตนะครับ
ทราบต่อมาว่าผู้เสียชีวิตคือนายภัยทูลรอดภัยอายุสี่สิบห้าปี
ท่านเป็นครูสอนดับเพลิงครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ฝีมือดีของเทศบาลเมืองปากแพรกขณะที่ผู้ชายคนขับรถกระบะย้อนสอน
ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเขาเล่าบอกว่ายอมรับว่าตั้งใจ
ที่จะขับรถย้อนสอนคือจะไปเข้าซอยโรงแรมบ้านสวนฝน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดกลับรถไปห้าร้อยเมตรนะ โอ้โหห้าร้อยเมตรนี่มันไม่ใช่สั้นๆนะ
มันก็มันก็ต้องมาตามทาง อันตราย ไกล ครึ่งกิโลน่ะนะฮะเนี่ยครับจนมาประสบอุบัติเหตุดังกล่าว
วันนี้นะครับทีมข่าวไปที่วัดนะฮะเทวสังคารามหรือว่าวัดเหนือพระอารามหลวง
ที่ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายไพฑูรย์
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาวประพัดศรรอดภัยเป็นลูกสาวของท่าน
เธอบอกว่าครอบครัวเสียใจที่สุดเสียเสาหลักของครอบครัวมันกระทันหันมาก
พอไปดูคลิปแล้วเธอโกรธตอนนี้ยังโกรธอยู่นะครับ
แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงขับรถย้อนสอนมาแบบนั้น
ตอนนี้ไม่ต้องมาคุยนะยังไม่ต้องมาคุยครอบครัวยังไม่พร้อมจะคุย
คือแบบโกรธมากค่ะแบบโกรธมากทำไมถึงแบบถึงขับรถแบบนั้น
ใช่ค่ะคือมันไม่ควรไม่ควรเลยที่จะแบบขับรถแบบนั้นเลนส์นั้นอย่างนี้ค่ะ
คือแบบมันคือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรทำไมถึงแบบขับรถแบบนั้นย้อนเลนแบบนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่ายังไงถึงไม่ใช่ถึงไม่เกิดกับพ่อหนู
มันก็ต้องเกิดกับรถคันอื่นหรือคนอื่นอยู่แล้ว
ยังไม่ได้ติดต่อมามีแค่เจอที่โรงพักเมื่อวานค่ะ
ใช่แต่คือทางเรายังไม่พร้อมที่จะคุยอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าสภาพจิตใจตอนนี้ทุกคนในครอบครัวก็คือแบบ แย่ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากข่าวการเสียชีวิตของนายภัยทูล
แพร่สะพัดออกไปนี่ฮะนี่คือคนรักเขา
คนในแวดวงนักดับเพลิงนักผจญเพลิงกู้ชีพกู้ภัย
ในจังหวัดกาญจนบุรีและใกล้เคียงมาโพสต์ไว้อะไร
แล้วมาแสดงความเสียใจกับการจากไปของนายภัยทูล

เทศบาลเมืองปากแพรกระบุว่า
เราได้สูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
ในการปฏิบัติหน้าที่ด้านการบรรเทาสาธารณภัย

เป็นบุคคลที่ช่วยเหลือประชาชนมาตลอด
มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่สูงมาก
ไม่ว่าจะเสียชีวิตนะฮะไม่คิดว่าจะมาเสียชีวิตแบบนี้
คือท่านพูดเลยนะบอกจากคนมักง่ายบนท้องถนนเนี่ย
ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็จุดเกิดเหตุแล้วพยานหลักฐานเพียงพอ
ที่จะดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะในความผิดฐาน
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ค่ะ